เรื่องที่กระทบต่อประชาชนโดยรวมก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
คุณผู้ชมฮะเพราะว่าเกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่นะ

เป็นคำเตือนจากกรมอุตุออกมาเลยเราต้องเตือนคุณผู้ชมก่อนเลย

เรื่องของฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงพายุฤดูร้อนแบบนี้
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าบ้านเรามีอากาศที่ร้อนอยู่
แต่ว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุมแล้ว

นี่ค่ะก็จะมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง

ใช่แล้วก็มีน้ำท่วมขังแบบนี้แล้ว
คุณผู้ชมเราไปตรวจสอบสภาพการจราจร
ที่ถนนผลโยธินขาออกช่องทางคู่ขนาน
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เพราะช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงของการเดินทางอยู่นะคุณนะ
ไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครวันนี้
รถก็จะเริ่มเยอะบนท้องถนนแล้วนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ครับเส้นทางขาเข้าและขาออก
ถนนพะหนโยธินแถวปฐุมธานี
จนถึงหน้าห้างขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
น้ำท่วมขังเกินฟุตแล้วนะฮะ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับ
รถเก๋งแล้วก็รถจักรยานยนต์ขับผ่านด้วยความยากลำบากนะครับ
แล้วก็น้ำไหลท่วมปั๊มน้ำมันต่างด้วย
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนฝนตกลงมาหลายชั่วโมง
ทำให้มีน้ำท่วมขังบนพื้นถนน

เพราะน้ำระบายไม่ทันแล้วก็ระบายช้า

ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ไขด้วยนะครับ
อันนี้พื้นที่ภาคกลางปฐุมธานีน้ำท่วมเยอะเลยนะฮะ
ต่อกันที่ภาคอีสานที่หนองคายคุณ
ฝนตกหนักเป็นพายุฤดูร้อน
ถล่มในพื้นที่ตำบลหินโงมที่อำเภอเมืองหนองคาย
ทำให้บ้านเรือน ห้าสิบหก หลังคาเรือนพังเสียหายนะครับ
รวมทั้งนี่ฮะแพร่เครื่องสูบน้ำที่ใช้สูบน้ำโขง

ชาวบ้านสี่หมู่บ้านกว่าสี่ร้อยหลังคาเรือนเนี่ย

ต่อมาทางเจ้าหน้าที่อบตร่วมกับชาวบ้านจำนวนหนึ่ง
ช่วยกันนำแพร่เครื่องสูบน้ำขึ้นมาจากน้ำโขง
พบว่าเครื่องเสียหายจากการจมน้ำ
ก็ต้องทำการซ่อมแซมตอนนี้ชาวบ้านบอกโอ้โห
ยังไม่รู้เลยว่าจะมีน้ำใช้เมื่อไหร่นะครับ
ระหว่างนี้เองทางด้านของนายกอบตหินโงมนะฮะ
นายกชูรัฐพิมพเคนานะครับ
ได้ประสานเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งชั่วคราว
เพื่อให้ชาวบ้านมีน้ำใช้กันชั่วคราวก่อนแล้วนะครับ
ส่วนอย่างที่บอกไปกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ

ว่าบ้านเราสภาพอากาศแปรปรวนนะฮะ
ประเทศไทยตอนบนนะครับมีพายุฤดูร้อน
ลักษณะฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกนะครับ
มีฝนตกหนักบางแห่งอาจเกิดฟ้าผ่า
ดังนั้นขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตราย
แล้วก็บอกว่า ห้าสิบเอ็ด จังหวัดนะจะมีฝนตกหนัก
ถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ

ทีนี้มีอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุม

แล้วบ้านเราก็มีอิทธิพลของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย

เฝ้าระวังบ้านเรือนของท่านแล้วก็พืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรา
อยู่ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไง
ฝนตกอยู่ไหมส่งข้อความมาบอกกันได้เหมือนกันนะคะ ใช่นะครับ